ช่วงนี้ไปติดตามบรรยากาศโดยรอบก่อนเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบหก
ติดตามรายงานจากคุณชูศักดิ์วงทองดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
บรรยากาศที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันนี้ครับถือว่าคึกคักมากเลยนะครับ
แต่สิ่งที่ทุกคนกังวลเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นเรื่องของการจราจรนะครับ
ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับทางรองภูมิกับสนหัวหมากนะครับ
ที่ดูแลในเรื่องของการจราจรครับ

เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านนะครับว่ามีแผนการดูแลการจราจรในวันนี้อย่างไรบ้างนะครับ

อยากให้ทางรองภูมิกับพูดถึงการดูแลการจราจรในวันนี้ครับ
เราก็ได้มีแผนของสถานีตำรวจนครบานหัวหมากนะครับ

แล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้
มีการวางแผนก่อนหน้านี้ล่วงหน้าแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราคาดว่าจะมีประชาชนที่เข้ามาร่วมงานประมาณ สามหมื่น คนนะครับ
ซึ่งเราก็ในแผนของเราเราก็จัด การจัดเจ้าหน้าที่จราจรนะครับ
ทางร่วมทางแยกที่มีปัญหานะครับ
สำหรับในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย
ก็จะมีพิธีพระราชทานปริญญบัตรนะครับ
ก็จะเสร็จในประมาณสักบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะครับ
ตอนนี้เราก็เร่งเร่งเร่ง เร่งเคลียร์ปัญหาด้านการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราก็จัดจราจรอยู่ทุกทางร่วมทางแยกนะครับ
ในส่วนของการเข้ามาจอดรถในกรกฐเนี่ยก็
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้ามา

สำหรับประชาชนที่จะเข้ามาดูงานนะครับ
ก็สามารถจอดรถในห้างสรรพสินค้าที่ใกล้เคียงนะครับ
เหล่านี้นะครับก็จอดได้ประมาณ สามร้อย หกร้อย ก็

ผมก็อยากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาร่วมงานเนี่ย
ก็อยากให้ใช้รถสาธารณะซะมากกว่านะครับ
ซึ่งเราก็มีไม่ว่าจะเป็นรถเมย์รถโดยสารทั่วไป
รถแท็กซี่นะครับรวมทั้งแอร์พอร์ตลิงค์

แล้วก็ค่อยเข้ามาร่วมงานก็น่าจะเป็นการดีนะครับ
ทำให้ปัญหาการจราจรไม่ไม่มีมากนัก
เนื่องจากว่า ในช่วงนี้

ขออย่านำรถส่วนตัวมาเลยดีกว่าครับ
ท่านจะประสบปัญหาในเรื่องของงานจราจรอย่างมาก
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
จากสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
กันอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนบอลนะครับ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ